คือพอดีบริเวณบ้านไม่ได้มีคลอง

แต่ว่าแถวสุวรรณภูมิเนี่ย มีใช่ไหม ค่ะ ใช่

จระเข้โผล่มาอย่างไรแถวแถวสุวรรณภูมิค่ะ
เขามาบอกว่าเฮ้ยแบบนี้ต้องจัดการเดือดร้อนประชาชนหรือเปล่า

คือ ผลุบผลุบโผล่โผล่ค่ะพี่มิวเนี่ยเนี่ย
คือต้องบอกว่าบางคนก็เอ๊ะจระเข้หรือเปล่า

แต่เขาบอกว่าถ้าเห็นลักษณะคล้ายขอนไม้มันคือจราเข้เหมือนกันนะ

ก็เห็นเป็นสามเหลี่ยมเหมือนหัวสามเหลี่ยม
ใช่แต่ว่ายังไม่ได้เห็นแบบเป็นตาเป็นอะไรขึ้นมาขนาดนั้น
แต่แบบผลุบผลุบโผล่โผล่ทำเอาคนดูเนี่ยใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมไปเหมือนหัวสิ่งที่อยู่ในน้ำนั้น

นี่ยืนถ่ายเหมือนจะค่อนข้างใกล้เหมือนกันนะคะ ใช่

คลิปนี้ค่ะถูกเผยแพร่โดยสมาชิก Facebook ชื่อว่าคุณวังคีรีวังคีรีค่ะ
ก็โพสต์ไปยังแฟนเพจ Facebook ชมรมคนตกปลาสมุทรปราการ

วันนี้เนี่ยผมมาตกปลาคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิ
เจอจระเข้อยู่ตรงตึกสีฟ้าก่อนจะถึงสะพานเทพารักษ์
หลายคนที่บอกว่า เอ๊ะ นี่มันขอนไม้หรือเปล่า
คือคนที่มาโพสต์นี้นะคะก็บอกว่า

เพราะผมเนี่ยมีการโยน ก้อนหินลงไปด้วยโยนปุ๊บมันหายฟึบไปเลย

ถ้าหายไปแล้วอีกทีนึงโผล่ขึ้นมาทำยังไง
น่ากลัวอาจจะโผล่มาพร้อมกับพังงาบขึ้นมาด้วย
แต่นี้ไม่มีนะคะก็โชคดีไป
ซึ่งเขาบอกว่าเอ๊ะดูในคลิปเนี่ยดูเหมือนน้ำไม่ไหลหรือเปล่า

ถ้าเป็นตอไม้คงอยู่ที่เดิมแหละครับ ไปดูได้เลย
ผมขี้เกียจตอบคำถาม แค่เอามาเตือนให้ระวัง
เล่าให้ฟังเท่าที่พบเจอมาครับ ยืนยันว่าจริง
พอเอาก้อนหินเท่ากำปั้นเนี่ยโยนใส่หัวมันดำน้ำหายไปเลย อื
ซึ่งหลังจากเรื่องนี้นะคะก็ตรวจสอบพบว่า
เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นที่บริเวณคลองส่งน้ำชนหารพิจิตร
ตำบลบางปลา อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ซึ่งสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีติดต่อไปยังเจ้าหน้าที่โครงการส่งน้ำ
แล้วก็บำรุงรักษาชลหารพิจิตรกรมชลประทานด้วย

บอกว่าคลองนี้เนี่ยยังไม่เคยมีประวัติเรื่องจระเข้มาก่อน
ส่วนใหญ่ชาวบ้านจะใช้พื้นที่นี้ในการจับปลา
มีน้อยคนที่จะลงไปในน้ำนะคะ
ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของกรมประมงก็เปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมด้วยค่ะ
บอกว่าตรวจสอบข้อมูลไปยังสำนักงานประมงอำเภอบางพลี
บอกว่ายังไม่มีรายงานเรื่องนี้เข้ามาเหมือนกัน
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยสันนิษฐานอาจจะเป็นจระเข้น้อย

ตัวเงินตัวทอง นั่นไงดิฉันก็สงสัยว่าจะใช่ตัวเงิน
ว่าหน้าเขาไม่เป็นสามเหลี่ยมชัดขนาดนี้นะคุณ
ถ้าเป็นตัวเงินตัวทองแล้วเขาไหว้นะตัวเงินตัวทอง

ไม่รู้ว่าเวลาไปสวนลุมไม่ค่อยเห็นเขาลอยคอเท่าไหร่
ส่วนใหญ่จะเห็นเขาไหว้แล้วคือถ้าจะดำเขาก็ดำเลย
แต่อันนี้ลักษณะลอยคอลอยคอแบบนี้มันก็ค่อนข้างที่จะคล้ายกับพฤติกรรมของจระเข้ใช้คำว่าคล้ายนะ
คล้ายใช่ไหมคะคือแต่ว่าตอนแรกที่บอกว่าเป็นจระเข้แล้วอยู่แถวๆสมุทรปราการแถวสุวรรณภูมิเนี่ย
นึกถึงที่พี่หนุ่ยคุณหนุ่ยพงศุขเคยเล่าไงในรายการบอกว่าจะมี จระเข้ น้อยเยอะ อ๋อเคยเจอเคยเจอ
แล้วหมู่บ้านบลู ลากูนคือหมู่บ้านพี่หนุ่ยเนี่ยจะติดคลองในน้ำใช่ไหม น้อย
เขาก็เลยบอกว่ามีคือเคยมีตัวเงินตัวทองเนี่ยเข้าไปที่บ้านสองครั้ง
ใช่ ตัวใหญ่ด้วย ใช่เข้าไปในแบบว่าเพดานเพดานฝ้าอะไรเต็มที่
เพราะฉะนั้นก็เอ๊ะใช่หรือเปล่าตัวเงินตัวทอง ค่ะ
เขาบอกว่าจากรายงานเนี่ยพื้นที่ท้องที่นี้
สมุทรปราการเนี่ยก็มีตัวเงินตัวทองเยอะเหมือนกัน

ก็มีฟาร์มจราเข้นะไม่รู้ว่ามีหลุดมาบ้างหรือเปล่า

เดี๋ยวรอ คุณ อรัชพรยังเชื่อว่าน่าจะเป็นจระเข้นะ
มีความเชื่อ หัวเขา แต่มันคล้ายจริงมันคล้ายจริง
ว่าคือหัวลักษณะสามเหลี่ยมแบนแบบนี้แล้วแหลมมามันคือหัวจราเข้จริง
แต่ว่าเอาเป็นว่าอย่า เพิ่งตื่นตระหนกเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ต้องไปตรวจสอบแน่นอนอยู่แล้ว ล่ะถ้ามีคน ค่ะ ต้องไปดู